มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีสี่กว่าเช้าวันนี้นะคะ
ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ

มีคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคน
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าใส่เสื้อแจ็คเก็ตกันมาเลยนะคะ
แล้วก็มายิงนายอนุสรสนทิอายุยี่สิบห้าปี
นายอนุสรเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากตลาดเข้าไปซื้อของที่ตลาดแถวรังสิต
แล้วก็จะมาตั้งขายหมูเป็นต้มเลือดหมูกับโจ๊ก

แล้วก็ยิงต่อหน้าน้าสาว
ยิงขณะที่นายอนุสรยังแบบคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เลยอะค่ะ
หลังจากนั้นนายอนุสรก็ลงจากรถแล้วก็พยายามจะหนีพยายามจะหนี
น้าสาวถึงขั้นร้องแล้วยกมือไหว้คนร้าย
อย่ายิงซ้ำอย่ายิงซ้ำอย่าทำเขาให้ตายเลย
ไม่หยุด ไม่หยุดนะคะ
นายอนุสรเนี่ยสุดท้ายคือเสียชีวิตนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพลำดับเหตุการณ์แบบชัดมากยิ่งขึ้น
เราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมจะได้เข้าใจนะคะ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงบ้าง
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่ง
น้าสาวของผู้ตายกำลังติดเตาถ่าน
เพื่อเตรียมขายหมูปิ้งอยู่หน้าบ้าน
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้ตายเพิ่งกลับมาจากซื้อของที่ตลาดย่านรังสิต
มาตั้งขายต้มเลือดหมูกับโจ๊กนะคะ
ระหว่างที่ผู้ตายกำลังจอดรถจักรยานยนต์ยังไม่ทันดับเครื่อง
คล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลยมีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
ใส่เสื้อคลุมสีดำใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ากันมาทั้งคู่เลยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดประกบแล้วยิง
ยิงขณะที่ผู้ตายยังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลยอะ
จังหวะนั้นผู้ตายพยายามจะหนี
เดินไปได้ไม่กี่ก้าวคนที่ซ้อนท้ายลงมาจากรถ
ชักปืนออกมายิงใส่ผู้ตายจนล้มลง
แล้วยิงซ้ำอีกหลายนัดเข้าที่หน้าอก
น้าสาวที่อยู่ในเหตุการณ์ยกมือไหว้
ขอร้องอย่ายิงอย่ายิงซ้ำไว้ชีวิตหลานเถอะ
คนร้ายไม่หยุดคนร้ายไม่ฟังเลยอะค่ะ
หลังก่อเหตุคนร้ายรีบวิ่งไป

แล้วก็รีบขี่มุ่งหน้าออกไปทางปากซอย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเอาไว้ว่า
สาเหตุน่าจะมาสัก สองสาม ประเด็น

สองหรือว่าเป็นความแค้นที่ตัวผู้ตายไปแจ้งเบาะแส

คดีลักรถจักรยานยนต์ก่อนหน้านี้
หรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางสถาบัน

ได้มีการสัมภาษณ์ตำรวจเอาไว้ด้วย

เบื้องต้นคือทางตำรวจสพสวนพริกไทย

เป็นบ้านบ้านเดี่ยวสามชั้น

ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
บ้านหลังนี้เป็นร้านสะดวกซื้อ

โจ๊กต้มเลือดหมูและข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ

นายอนุสรสนทิอายุยี่สิบห้าปีค่ะ

พลเมืองดีช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล

ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์

ที่พื้นเจอหมวกกันน็อกสีแดง

กระเป๋าสะพายสีดำร่วงตกอยู่

ตั้งแต่เริ่มต้นน้าสาว
ก่อนหลานถูกยิงเนี่ยนะมีรถจักรยานยนต์ขี่วนไปวนมาอยู่หลายรอบตรงหน้าร้าน
จังหวะที่หลานชายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดตรงหน้ารถเข็นร้านโจ๊ก
ก็มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามมาติดแล้วก็เจาะยิงทันทีอะค่ะ
คาดคิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่คาดคิดเลยว่าหลานจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
เพราะปกติหลานเป็นคนเรียนดีขยันแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวมาโดยตลอดนะคะ
น้าสาวก็บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้หลานเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะคะ
แต่ว่าขอให้ออกมาขอให้ย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์คณะวิศวะช่างไฟฟ้า
เรียนจบมาได้สามเดือนแล้วหลานไปสมัครงานแล้วเพื่อที่จะทำงานมาช่วยเหลือทางครอบครัวค่ะ
แต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ครับก็น้าสาวของผู้ตายนี่เพิ่งให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคุณจอมขวัญ

บอกว่ารู้สึกว่า ปมสาเหตุที่คนร้ายมายิงหลานจนเสียชีวิตเนี่ย
น่าจะขมวดมาเหลือเรื่องของสถาบันแล้ว
เพราะว่าหลานชายแม้ว่าจะออกมาจากทางปฐุมวันแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนอยู่
เพิ่งไปงานกับทางสถาบันเก่ามา
แล้วก็ตำรวจบอกว่าไปพบหลักฐานเรื่องการคุยลงคุยไลน์
เกี่ยวกับสถาบันอะไรพวกนี้ด้วย
นะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณน้าตั้งแต่เกิดเหตุเช้ามืดเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นตัวคุณน้าเอง

คิดว่าเรื่องเนี่ยน่าจะเกิดจากความเจ็บแค้น
เรื่องอะไรถึงถูกทำร้ายขนาดนี้คะ?
น่าจะเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาค่ะ

ทำไมถึงคิดว่าเป็นเรื่องสถาบันคะ
เพราะว่าจากทีแรกอะก็ไม่
คิดว่าไม่คิดว่าจะมี

ก็ตัดประเด็นไปแบบว่าเรื่องขโมยรถก็

คือแบบว่าตำรวจเขาเปิดดูในโทรศัพท์ของผู้ตายอะ
คือเขาลงในไลน์แบบเหมือนมีการท้าทายกันนะคะ
มันเป็นไลน์กลุ่มเหรอคะหรือว่าเป็นไลน์ที่ผู้ตายคุยกับใคร

แล้วกลุ่มนั้นมันเป็นลายกลุ่มของใครของเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันเหรอคะหรือยังไงคะ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่พี่ตำรวจชนเมื่อตอนเย็นประมาณห้าโมงกว่านี้เขาเพิ่งบอกหนู
ว่าพอเขาเอาโทรศัพท์ไปเช็คอะเพิ่งจะเจอแบบว่ามีการท้าทายกันท้าดวนปืนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจบอก เชิญ เขาก็เลยมาพูดให้ฟังอะค่ะ
ตำรวจบอกไหมคะว่าบทสนทนาที่ท้าทายกันเนี่ยตั้งตั้งแต่วันไหนคะ
เขาไม่ได้บอกค่ะเพราะว่าเขาจะค่อยสืบไปแล้วตัดไปทีละประเด็นทีละประเด็นเนี่ยค่ะ
แต่ทีนี้เขาเช็คดูมันมีมันมีหลายข้อความที่หลานเป็นคนโพสต์แบบว่า
โจ๊กปทุมวันเจอเจอได้ทุกเมื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอ้างชื่ออ้างชื่อสถาบันปทุมวันนะคะ อืมคุณน้า
เนี่ยฮะที่คุณน้าให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญไว้ล่าสุดเกี่ยวกับปมสาเหตุนะนะ
ซึ่ง ตอนนี้ก็ตำรวจบอกว่าก็ได้เบาะแสของคนร้ายก็จากภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
กำลังตามตัวกันอยู่ ส่วนนายปรีชาสนธิอายุห้าสิบเก้าปีเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าปมสาเหตุเนี่ยทีแรกพ่อก็พุ่งปมไปที่เรื่องรถจักรยานยนต์ของพ่อที่ถูกคนร้ายลักไป
ไปแจ้งความไว้ที่สภสวนพริกไทย แล้ว ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ลูกชายก็ช่วยสืบหาเบาะแสสืบหาด้วยตัวเองเลย
รู้ว่ากลุ่มแก๊งที่มาลักรถเป็นใครก็เลยไปแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ
ตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มคนร้ายมาได้สองคนพร้อมกับของกลาง
คิดว่ากลุ่มคนร้ายจะตามมาล้างแค้นจะมาเอาคืนแต่ตอนนี้ก็มีข้อมูลล่าสุดมาแล้วนะที่คุณน้าได้เปิดเผยให้กับคุณจอมขวัญทราบเมื่อสักครู่ นี้นะครับ ค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะญาติพี่น้องก็ไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
นำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดมะขามตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
แล้วก็ได้ทำพิธีรดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของพ่อแม่และญาติพี่น้องด้วย
จากผู้เสียชีวิตเป็นคนดีและเป็นกำลังสำคัญช่วยเหลือครอบครัวค้าขาย
คืนนี้เป็นคืนแรกที่สวดอภิษฐรรมศพ สวดไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายน
จะมีพิธีชาปนกิจเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้นะอืม
ยิงกันตายง่ายเหลือเกิน ปืนเปินหากันง่ายเหลือเกินนะครับ นะคะ